ที่ชนบุรีคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็แรงงานต่างด้าวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ยังต้องตรวจสอบอยู่เหตุการณ์เป็นแบบนี้เลยค่ะ
ไฟลุกท่วมเลย แต่โชคดีนะคะไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ ทำไมอะ ครับ
นี่คือถนนสายอนามัยหนองตาอุ่นอุทยานสามก๊กนะคะที่อำเภอบางละมุง
ไฟลุกท่วมทั้งคันเลยต้องใช้เวลาประมาณนึง

เป็นชายสองหญิงสี่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเลยค่ะ
คนเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นผู้หญิงก็
เจ็บเล็กน้อยก็ขอไม่ไปโรงพยาบาลนะคะ
คนขับรถชื่อว่านางฟอยนามมูลนะคะ
บอกว่ากำลังจะไปตำบลห้วยใหญ่
พอมาถึงตรงนี้ซึ่งเป็นทางโค้ง
รถมันสะบัดนะคะเขาก็เลยแตะเบรก
แล้วคุมรถไม่อยู่พลิกคว่ำนะคะ

ทั้งหมดก็เลยต้องหนีตายออกมานอกรถค่ะ
ก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลนะคะ

เป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะคะ

ก็ต้องดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ ครับ